ตามการเมืองกันต่อครับศึกยกแรกผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย
ราบรื่นกับการเลือกประธานสภาที่นายวันมุธมัธนอมธาได้เป็นประธานสภากันไป
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นว่าฝากฝั่งของฝั่งประชาธิปไตยได้เสียงฝั่งตรงข้ามเพิ่มมาสามเสียง
เรื่องนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างทำไมเสียงสสฝั่งตรงข้ามมาโหวตให้กับฝั่งประชาธิปไตยเพิ่มมาสามเสียง
แต่ว่าศึกครั้งนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยเพราะศึกใหญ่คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ศึกยกแรกในการเลือกประธานสภาซีกประชาธิปไตยยังไม่ผิดคิว
นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติเป็นประธานสภาโดยไร้คู่แข่ง
แต่ตำแหน่งรองประธานสภาสองคนที่มาจากพักเก้าไกลและพักเพื่อไทยถูกลองขอ
หนึ่งคนนั่นก็คือหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพักเก้าไกล
ที่ซีกอำนาจเก่าเสนอนายวิทยาแก้วพระใดจากพักรวมไทยสร้างชาติ
มาชิมลางหรือลองของว่าคนจากก้าวไกลจะมีเสียงสนับสนุนแค่ไหน
คะแนนที่ออกมา สามร้อยสิบสอง เสียงต่อ หนึ่งร้อยห้า เสียง และงดออกเสียง เจ็ดสิบเจ็ด คน
บัตรเสียสองใบบ่งบอกอะไรได้บ้าง
ประการแรกเสียงในซีกแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลยังคงเหนียวแน่นที่ตัวเลขสามร้อยสิบสองเสียง
แต่ในตัวเลขนี้มีเสียงสอสอแปดพักร่วมหายไปสามคน
คนหนึ่งทำหน้าที่ประธานคนหนึ่งลาออกกรณีเมาแล้วขับ
แล้วอีกคนก็กลับบ้านอ้างว่าไม่ค่อยสบาย
ซึ่งการได้เสียงครบสามร้อยสิบสองเสียงนั่นหมายความว่ามีสอสอจากอีกซีกมาเติมให้อีกสามคน
ประการที่สองเสียงในซีกอำนาจเก่าแตกระสานซ่านเซ็น
จากยอดรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง นายวิทยาได้มาเพียง หนึ่งร้อยห้า คะแนน หายไปถึง แปดสิบสอง เสียง
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการงดออกเสียงถึงเจ็ดสิบเจ็ดคนและมีบัตรเสียสองใบ
งดออกเสียงถึงเจ็ดสิบเจ็ดคนแน่นอนว่าต้องมีคำถามตามมาว่าใครหรือพรรคไหนที่งดออกเสียงมากถึงเพียงนี้
ประชาธิปัตย์พลังประชามรัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาพรรคเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์ต้องสงสัยทั้งสิ้น
เพราะทุกพรรคล้วนมีประเด็นกับรวมไทยสร้างชาติทั้งนั้นไม่ว่าจะถูกแย่งสสแย่งพื้นที่ผิดใจกับบางกลุ่มตีกินช่วงเลือกตั้ง
ดังนั้นเมื่อมีโอกาสคิดบัญชีก็มาถึง และเป็นการลงคะแนนลับแบบไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอด้วยแล้ว จะปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ได้อย่างไร
นี่เป็นเพียงศึกแรกเรียกน้ำจิ้มเท่านั้นที่ฝ่ายประชาธิปไตยได้รับชัยชนะเพราะยังมีศึกหนักรออยู่ข้างหน้าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะต้องใช้คะแนนรวมกันจากสองสภา
ที่เราต้องร่วมกันแสวงหาคะแนนเสียงให้ได้ครับ
นับจากวันนี้ไม่เกินสองสัปดาห์
จะเป็นศึกใหญ่ของฝ่ายประชาธิปไตย
ที่จะต้องฝ่าฟันเพื่อพาพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ตีฝ่าวงล้อมไปให้ถึงเป้าหมาย
ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ได้
ซึ่งด่านสุดท้ายที่รออยู่ก็คือ
สิบสวอรหันที่ต้องวัดใจคนเหล่านี้ว่า
เสียงของประชาชนจะทรงพลัง
และมีประกาศิษย์เพียงพอที่จะเปลี่ยนใจคนกลุ่มนี้ได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน